ภรรยากับสามีอยู่กินกันมาสิบปี
มีลูกด้วยกันสองคนนะคะสิบเอ็ดขวบกับห้าขวบ
สามีบอกภรรยาเนี่ยชอบเล่นแอปชอบไลฟ์สด
หึงหวงถึงขั้นยิงเมียตายต่อหน้าลูกอายุสิบเอ็ดนะคะ
แล้วยิงในครัวแบบนี้เลยนะคะ
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้หญิงถูกยิงเสียชีวิตสามนัดอยู่ในห้องครัว

มีรายงานบอกว่าอันนี้ลูกเล่าให้ฟังนะ
รายงานบอกว่า ซื้อกับข้าวมาจะกินด้วยกันพ่อแม่ลูก
แม่เดินเข้าไปในครัวพ่อเดินตามเข้าไปปิดประตูเสร็จปุ๊บ
ได้ยินเสียงปืนดังปั้งปั้งปั้งสามนัด
แล้วพ่อก็เปิดประตูห้องครัวออกมาบอกลูกว่า
พ่อขอโทษไปดูแม่หน่อยสิ
ลูกบอกไม่กล้าไปดูแต่เหลือกชำเรืองมองผ่านกระจก
เห็นแม่จมกองเลือดอยู่ที่พื้นแล้ว
สามีบอกว่าคบหาอยู่กินกับภรรยามาสิบกว่าปีแล้ว
แต่ภรรยาเป็นคนชอบเล่นแอปพวกแอปหาคู่ต่างอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ชอบไลฟ์สดซึ่งเขาไม่ชอบ
นี่เป็นประเด็นที่ทำให้ทะเลาะเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอด

ลูกก็เลย ขอให้แม่เปิดฮอตสปอตให้ แต่ แม่ตะคอกเสียงบอกว่า
ข้าวก่อนค่อยเล่นอะไรประมาณเนี้ยครับ ผมก็เลยผมก็เลยดุลูกเพราะว่าผมผมรักลูกไงผมก็เลย
เขาบอกชนวนเหตุก็คือกำลังจะกินข้าว
แล้วแม่ตะคอกลูกว่าเออกินก่อนเดี๋ยวค่อยเล่น
โกรธเมียเพราะรักลูกมากค่ะ
เบื้องต้นตำรวจคุมตัวไปสอบสวนที่โรงพัก
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วนะคะ
แสดงความเสียใจกับน้องสองคนด้วยจริงค่ะ